ผู้ชายคนนึงเขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ไปโพสต์ถามเอาไว้ในเพจ
หมอปลามือปราบสัมภเวษี

ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปดู

หรือเปล่าเป็นขโมยขโจรอะไรหรือเปล่า

แค่เสียงหมาหอนก็น่ากลัวมากแล้ว

หน้าขาวแต่ไม่เห็นหน้าชัดนะ

ลอยอยู่หน้าบ้านแบบนี้

แต่มันก็คือมันก็ดูเหมือนมีอะไรหลายอย่าง
แต่ว่าถ้าจะชัดก็ขาวแดงอะไรตรงนั้นนะ
ใช่เขาบอกไม่มีขา

แต่ด้านบนเหมือนเป็นหน้าคนขาวเห็นไหมคะ

เป็นรั้วซึ่งจะเป็นรั้วที่ก็จะมองเห็นข้างล่าง
แต่มันไม่มีขาไม่มีอะไรข้างล่างอะ

เออแล้วหอนดังด้วย

ปลามือปราบสัมภเวษีว่ามันคืออะไร อ่า
นายจักรพงศ์บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์นะ

อังคารเก็บเท่ากระดูกของคุณย่าที่เพิ่งเสียชีวิต
นำมาวางไว้บนหิ้งพระที่บ้าน
ระหว่างก้มกวาดอัฐิกำลังหาฟันของคุณย่า

ขนาดเท่ากระดูกลอยเข้าหน้าเข้าตาเข้าตัวมอมแมมไปหมด

แล้วก็กลับบ้านในซอยทุ่งครุ

กลับมาบ้านนี่แหละในซอยทุ่งครุเนี่ย

หมาเห่าหมาหอนใส่ทุกคืน

อาทิตย์ที่ผ่านมานอนอยู่แล้วฝันค่ะ

ผมยาวสีขาวนะ

ตัวนายจักรพงศ์บอกว่าเหมือนกับตัวเองทำท่าเอื้อมมือไปจับที่ตัวคุณยายคน

คุณยายทำท่าจะกินนิ้วเขาอะ
แล้วก็เหมือนจะยัดก้อนกลม

วิ่งหนีสะดุ้งตื่น
วันต่อมามีคนทักแปลก
ลกหลายคน โอ้โห
หมาก็เห่าหมาหอนไม่หยุด

ใช่ก็เลยกลัวว่ามันจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า

ครอบครัวเขาก็เลยแนะนำว่า
ได้ป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น
คือน้องที่ออฟฟิศเขาเห็นก่อนเขา

พอทักเสร็จปุ๊บเราก็เลยมาดูเมื่อเช้าครับ

แล้วทีนี้มันเหมือนจะมีอยู่จุดหนึ่งที่แปลกก็เลยซูมดู
พอซูมดูก็เหมือนเห็นเป็นเงาคนมายืน

เราก็มีการไปคุยกระดูกคุย
ขุยถาดเก็บกระดูกที่เป็นเป็นเหมือนขี้เท่าอะไรอย่างนี้ครับ

มันฟุ้งขึ้นมาแล้วแบบพัดมาทางเราเต็ม

แต่พอหลังจากกลับมาที่บ้านณวันอาทิตย์
หมาก็หอนเย็นวันนั้นเลย

ในความฝันเหมือนเขามาทักเราในความฝันนะครับ
ว่าว่าเขาเป็นคนแก่เป็นผู้หญิงผมขาว
แล้วก็เหมือนในลักษณะมีมาจับมือเรา
แล้วเหมือนทำท่าจะกินไปที่นิ้วเราอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ร้องแบบ อะไรประมาณอย่างนี้ครับ
จังหวะเมื่อวานก็นั่งหน้าบ้านก็ หมาก็หอน
เราก็เลยแบบถ่ายคลิปส่งให้น้องดูก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างนี้

ก็เลยก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าลองไปโพสต์
ถามหมอปลาว่าว่าแบบเหตุการณ์นี้มันคืออะไรอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห ร้องยังไงนะคุณเขียนมาสอน
คุณจักรพงศ์ก็ทำเสียงแห่ซะน่ากลัวเลยนะคะ
คุณจักรพงศ์บอกว่าคือนอกจากตัวเองฝันเองแล้วนะคุณภาคภูมิ
มีเพื่อนฝันเห็นนายจักรพงศ์
แล้วฝันว่านายจักรพงศ์ไปนั่งในงานศพ
เห็นเอามือล้วงคอหยิบเอาเชือกออกมาจากคอ
นายจักรพงศ์ก็เลยบอกว่าโอ้โหแต่ละอย่าง
หมาหอนทั้งเห็นอะไรแปลก
ทั้งตัวเองฝันเองทั้งเพื่อนฝัน
ก็เลยอยากจะปรึกษาหมอปลาว่ามีเคราะห์อะไรหรือเปล่า
มีวิญญาณจากวัดที่ตัวเองไปทำพิธีลอยอังคารตามมาไหม
หรือจะมีเหตุไม่คาดคิดมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองไหม

เพราะงั้นก็ต้องจำได้นะ
เออก็แปลกดีนะ แปลกใช่ค่ะแต่เสียงหมาหอนก็น่ากลัวจริง